นี้เนี่ยขอพาคุณไปร่วมงานบุญกันหน่อยดีกว่า
เพราะว่าจะพาไปร่วมพิธีปลุกเสกผ้ายันไอ้ไข่
ยังไม่หมดเท่านี้นะจ๊ะเพราะว่าที่นี่เขามีต้นตะเคียนด้วย
อ่านี่ค่ะไปกันที่วัดทุ่งขี้เสือ
หมู่ที่ห้าตำบลชมพูอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
งานนี้ค่ะมีประชาชนมาจากทั่วทุกสารทิศเลย

มาร่วมพิธีสืบชะตาหลวงเทศมหาชาติสิบสามกัน
และพิธีปลุกเสกผ้ายันไอไข่
รวมไปถึงรูปเหมือนองค์เล็กไอ้ไข่วัดทุ่งขี้เสือด้วยนะจ๊ะ

ทางกรรมการวัดก็ได้มีการแจกพยันไอ้ไข่นะ
ที่ผ่านการปลุกเสกต่างให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงานแบบฟรีเลย
เพื่อที่จะให้ชาวบ้านหรือว่าสาธุชนที่มีจิตศรัทธาเนี่ย
นำไปบูชาหรือว่านำไปเสี่ยงโชคนั่นเองนะคะ
ซึ่งพอจบพิธีชาวบ้านเขายังไม่ได้กลับกันนะคุณ
เขาพากันนำผ้าเจ็ดสีไปผูกที่ตรงนี้ก็คือต้นตะเคียนสาม
อนพ่อแม่ลูกที่อยู่ด้านหลังวัด
เป็นตะเคียนแฟมิลี่ ใช่มากันเป็นครอบครัวเลยนะคะ
แล้วนอกจากพับแผลเจ็ดสีแล้วต่างคนก็ควักอาวุธคู่กายขึ้นมา
นั่นก็คือ โอ้แป้ง กับโทรศัพท์มือถือ
ซึ่งชาวบ้านเขาก็เชื่อกันว่าต้นตะเคียนแฟมิลี่พ่อแม่ลูกเนี่ย
จะมาให้โชคให้ลาบกับเขานี่เห็นไหมนี่นี่
ตะเคียนแฟมิลี่ แล้วก็มาพร้อมอาวุธคู่กาย
คนละป๋องสองป๋องนะจ๊ะสำหรับต้นตะเคียนสาม
พ่อแม่ลูกนี้นะคะมีการขุดพบที่บ่อดินกลางทุ่งนาจำนวนสามต้น
ซึ่งเจ้าของบ่อดินถวายให้เจ้าอาวาสที่วัดทุ่งขี้เสือเอาไว้
เมื่อวันที่หกตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบที่ผ่านมา
แล้วก็เคยมีชาวบ้านได้โชคจากตะเคียนทั้งสามต้นนี้มาแล้วด้วยนะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าก็เคยมีคนดวงดี
แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ไปแล้วจะดวงดีเหมือนกัน
แต่อันนี้เราก็ไม่ได้ว่ากันเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเนอะ